เข้าไปทุกทีหลายท่านอาจจะหิวก็เลยจะพาไปดูของอร่อยกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าหนึ่งปีกินได้แค่ครั้งเดียวก็คือข้าวโพดตักหงายนะคะ
หลายคนเคยทานหลายคนอาจจะไม่เคยทานไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
ที่ริมถนนสายด่านซ้ายโคกงามบริเวณก่อนถึงบ้านโคกงามที่ตะบนโคกงามอำเภอด่านซ้ายเลยอะค่ะ
ชาวบ้านเขาตั้งเพลิงต้มข้าวโพดขายกันมันคือข้าวโพดตักหงายนะคะ
ชาวบ้านที่ขับรถแล้วก็สัญจรผ่านไปมาจอดแวะซื้อติดไม้ติดมือไปฝากญาติพี่น้องกันเยอะเลยค่ะ
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทต่อวัน
นางธัญมาศขุมอาจเจ้าของเพลิงร้านแม่น้องเมย์บอกว่าข้าวโพดตักหงายไม่ได้ขายมาสามปีแล้วนะคะ
สาเหตุเป็นเพราะผลผลิตมันออกมาน้อย การแพร่ระบาดของโควิดเข้าไปอีก ก็เลยต้องไปปลูกต้นไม้อื่นแทน
ปีนี้สถานการณ์ดีขึ้นก็เลยกลับมาขายข้าวโพดตักหงาย
ซึ่งหนึ่งปีมันออกหนึ่งครั้งอะค่ะ

ระหว่างช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
ชาวบ้านเขาก็เลยนำมาต้มขายฝักละแค่สองบาท

ซื้อสามถุงลดไปอีกเหลือห้าสิบบาท
แล้วก็ขายข้าวโพดดิบไปต้มเองก็มีนะคะ

วันหนึ่งขายได้ประมาณพันถึงสองพันฝักอะค่ะ
ส่วนความอร่อยเขาบอกข้าวโพดตักหงายมันไม่เหมือนที่อื่น

รสชาติมันก็ไม่เหมือนเดิมด้วยเพราะว่าสภาพดินไม่เหมือนกันนะคะ
เออดิฉันก็อยากลองไม่เคยทานจริงๆชอบข้าวโพดด้วยนะ

ไม่เคยรู้จักข้าวโพดตักหงายเลยค่ะ